คันหนึ่งเขาบอกว่าตรงนี้มันเป็นวิน

คนที่ไปจอดบอกวินอะไรมันที่สาธารณะ
ทำไมคุณหาว่าเป็นวินได้ยังไงอะไรแบบนี้

ผมจอดวินผมครับ ฮะ

จอดตรงนี้เหรอครับนี่มันถนนสาธารณะไง

ผมจอดของผมตรงนี้ครับครับว่าเดี๋ยว
ต่อตูดได้ พี่อย่าขึ้นไอ้นี่มันแซงคิว

แซงคิวนี่หว่า เฮ้ย

โรงพยาบาล โอ้ดุเดือดฮะ

คนนั้นก็บอกว่าวินคนนี้ก็เอามาแซงคิวทำไม
อะไรอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะก็เลยเนี่ยฮะ

แซงคิวทำไมอย่างนั้นอย่างนี้ลงมาคุยกัน

จอดข้างหน้าปุ๊บรับผู้โดยสารปั๊บ

เอาคลิปนี้มาเผยแพร่พร้อมกับระบุว่า

ตั้งวินชมรมบนถนนสาธารณะ

ไม่ดีต่อสังคมนะหลังคลิปนี้ถูกแชร์ไปนะฮะ

เคยไปรับตรงนี้เหมือนกันก็โดนไล่ออกมาเหมือนกัน
เขาบอกว่าเขามีวงมีวินอะไรแบบนี้
บางคนก็คอมเมนต์ว่าตรงนี้มันเป็นวินจริง

โอ้เสียค่าเข้า สามพัน บาทนะ

มันก็ไม่รู้เหมือนกันนะเขาบอกว่ามันมีคนคอยดูแล

สุดท้ายอยากจะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปตรวจสอบหน่อย

ที่มันเป็นริมถนนสาธารณะนะฮะเบื้องต้นรบพอของทางโรงพยาบาลยืนยันว่า
ทางโรงพยาบาลไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตั้งวินตัวเขาเองก็ไม่ได้เกี่ยวข้อง
แต่ว่าคอยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่ไปใช้บริการของโรงพยาบาลเท่านั้น
ด้วยการเรียกให้ไปรับด้านในไม่เคยเรียกเก็บเงินจากแท็กซี่ที่มาตั้งวินแต่อย่างใด
พูดดังไปถึงกรมการขนส่งทางบกตรวจสอบกันหน่อย
ค่าแรกเข้า สามพัน บาททีเดียว
เรื่องวินหรือไม่วินเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมันมีแบบนี้ด้วยนะ
สมมุติเราเดินออกจากห้างแท็กซี่จอดเป็นแถว
ต่อให้เรียงหนึ่ง สอง สามแต่ถ้าหนึ่ง สองมันเก่าเราก็อยากขึ้นคันสามที่มันใหม่กว่า

คือมันจะวินหรือไม่วินจะเรียงคิวหรือไม่เรียงคิวยังไง
แล้วพอเห็นว่ารูปร่างของคนขับเนี่ยหน้าต่างของขับ
ไม่น่าไว้วางใจแล้วดูเหมือนมีเป็นเมาด้วยนะ
ดื่มมาด้วยนะคือคือเปลี่ยนเลยนะ

เรามีสิทธิ์เลือกใช่ไหม นะฮะ เออ